คุณพัชรี

สวัสดีค่ะ

ไหมคะโอ้โหขนลุกมากคุณ

นะคะคุณแม่สู้ชีวิตคุณแม่

สวัสดีค่ะตามลุ้นตามเชียร์ให้กำ

สมัครเข้าร้องเพลงในรายการ

สมัคร คิดว่า ก็ดูดู
หลายรายการแต่คุณ

แต่ดูของร้องได้ให้
ร้าน มันเราสามารถ

ร้องเพลงได้ใช่เราร้องเพลงได้ อืม

ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะนะคะ
ผิดคีย์ก็ได้แต่ต้องร้องให้ถูกทุกคำ

บาท ได้แล้วตอนแรกเลย

เท่าไหร่อะ แรกเลยก็

ค่ะเพราะแต่ยังไงถ้า
มาร้องได้ให้ล้านต้องได้ต้องมี
ได้ ต้องมีแต่ได้แหละนิดหน่อยกลับไปก็ยังดี ตอนแรกพี่พัชรีตั้ง

แรกเลยพี่บอกเท่าไหร่นะคะ
แสนบาท แสนหนึ่งตั้งเป้าแบบอยากได้

นั้นก็เป็นความหวังที่ห่างไกล

ฝันแล้วอะแสนนึงนี่
เพลงที่เพลงที่หนึ่งค่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเพลงที่สอง
สองหมื่นเพลงที่สามสี่หมื่น หกหมื่น แปดหมื่นแล้วก็หนึ่งแสนเพลงที่ เพลงที่สี่หก แล้วก็แปด
เพลงก็คือจะได้หนึ่งแสน ไกลแต่ก็

ช่วยนะคะ ทีเนี้ยคือบอกก่อนเลยพี่ ค่ะ
ชลีเนี่ยเป็นอาชีพคือเป็นหมอนวด

เป็นห่วงกันหมดว่าเฮ้ยตายแล้วพี่

เป็นกังวลเนื่องด้วยแบกทุกข์ไว้เยอะ
ภาระก็มากนะคะ
สติก็จะหลุดอยู่แล้วเราออกทีวีด้วย
ครั้งแรกทีนี้เราก็เลยต้องเบรกเทปกันก่อน
ก่อนที่จะให้ฟังเพลงแรก

ถามว่าเป็นยังไงไหวไหมมีสติไหม

ทางไทยรัฐทีวีก็ใจดีอยากให้ได้ตังค์กลับไปสู้ชีวิตกันทุกคน

ก็หลังจากประคบประงมกันให้หายใจลึก
ก็บอกว่าเอาล่ะหลังจากนี้ให้เล่ามา
มีเรื่องทุกข์มีเรื่องอะไรระบายและทิ้งไว้กับเรา
เราคนในรายการคนในห้องส่งจะรับฟัง

ที่ตอนนี้รับฟังแล้วก็เปิดรับผู้หญิงคนนี้ดีจริง

ขอบคุณตรงนี้เลยทั้งทีมงานดูแลดีมาก
แล้วน้องเขาเดินเองไม่ได้จะไปไหน
ทีมงานช่วยอุ้มช่วยไปรับจากที่พัก
ดูแลดีมากเลยอบอุ่นเข้าไปแล้ว
มีแต่คนใจดีไปกินข้าวปลาอาหารแบบแล้ว
ดูแลแบบดีมากอะดีดีจริงอบอุ่นเราไม่ลืมบรรยากาศนั้นเลย
จะเก็บไว้เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งในชีวิตเลย
ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้น
ว่าแม่จะทำอย่างนี้อย่างนี้นะสู้เพื่อลูกแบบนี้
ชีวิตส่วนมากจะคิดเองทำเองตัดสินใจเอง
แต่พอไปบอกเขาเขาก็ดีใจ
แม่จะพาไปทีวีนะแม่ไปทำอย่างนี้อย่างนี้
เผื่อเราได้ตังค์มาแม่จะได้ทำห้องให้ตาน
ห้องน้ำกับห้องตามันจะได้อยู่ใกล้กัน
กะไว้ในใจเอ้าเพลงแรกหมื่นนึง
ตัวช่วยสามอันยังไงก็ต้องได้เงินหมื่นกลับบ้านบ้างแหละ
ได้ทำห้องให้ลูกบ้างนั่นคือแบบ
แล้วก็มีความหวังเนาะ ใช่หวังมาตามความหวัง
มาตามความหวังแล้ว ก็ตามความฝันเลย ค่ะ คุณคืออย่างนี้เป็นความ หวัง
เป็นความหวังและความฝันของคนที่คนที่สู้ชีวิต
และเห็นเราเป็นที่ที่ให้ความหวังได้
เห็นรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คือมีหวังอะ มันความหวังมันสวยงามนะคะนะคะ
แล้วเราเป็นความหวังตรงนั้นทางเราเองก็รู้สึกดีเหลือเกินนะคะ
ทางไทยรัฐเองเป๊กก็เชื่อเหลือเกินว่ารู้สึกดีเหลือเกิน
เพราะใจดีมากนี่เป็นร้านที่สองแล้ว
เป็นร้านที่สองแล้วคือไม่อั้นนะคุณผู้ชม
คือใครก็ได้คุณคิดว่าคุณร้องได้มา
แจกไม่มีหมดไม่อั้นจริง ถูกต้อง
ไม่อั้นจริงๆเนี่ยคนหนึ่งเลยที่เราอยากให้ได้เพราะว่า
คือพี่พัชรีเธอต้องมาอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วทีนี้ต้องทิ้งลูกไว้ที่บ้านคนเดียวนะ
อย่างที่เห็นอยู่ว่าน้องลูกก็ป่วยด้วย
น้องไม่สบายคือขาดออกซีเย็นตั้งแต่คลอด
ทีนี้น้องก็ช่วยมีพัฒนาการมาได้สักพักหนึ่งเนาะพี่พัชริน

แล้วก็ช่วงนี้กำลังดิ่งลงแล้วคือหมดแล้วกำลังจะ

ใช่เหมือนเมื่อก่อนก็คือเดินได้ถึงจะเดินไม่เหมือนเรา
แต่ก็คือเดินได้อยากไปไหนก็ยังไปได้
แต่พอช่วงนี้คือสองปีหลังนี่แหละคือไม่เดินเลย

สมองส่วนที่ควบคุมการทรงตัวไม่ทำงาน
คุณหมอแจ้งว่าอย่างนั้น ก็จากความหวังของคนเป็นแม่

เหมือนเจอแสงสว่างเลยแบบอ้าวว่ะ

คุณคือเป็นแม่ลูกกันแต่ว่าการที่จะกลับไปอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องที่ยากเย็นเหลือเกิน

คือเป็นหนี้ด้วยที่อยู่ที่อาศัยก็ไม่สะดวก
กลับไปอยู่บ้านก็เรื่องการทำมาหากินก็ไม่ไม่รู้จะทำมาหากินอะไร
งั้นเดี๋ยวก็จะไม่มีเงินใช้หนี้ทำมาอยู่ตลอด
พี่พัชรีเป็นมนุษย์ที่หมุนหมุนหมุนคือหมุนเงินเพื่อจะใช้เดินทางกลับไปหาลูก
หมุนเงินกลับไปเพื่อจะไปดูแลลูกและหมุนเงินให้กับเจ้าหนี้
เป็นคนที่รักเจ้าหนี้มากอันนี้ต้องแบบ เจ้าหนี้รักด้วยอย่างนี้
ที่รักด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ

ซื้อเวลาได้แค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวพี่เป๊กกี้จะซื้อเวลาต่อกัน
คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาถามกันต่อว่า
กว่าที่จะได้เงินล้านเนี่ยโอ้โหใช้ความพยายามขนาดไหน

คุณผู้ชมค่ะกลับมาในช่วงนี้ยังอยู่กับคุณแม่พัชรีกับคุณพี่เป๊กกี้เช่น
เคยถามกันต่อเลยดีกว่าคุณแม่
ฝึกฝนยังไงร้องเพลงจำเพลงยังไงบ้าง
ก่อนที่เราจะมาประกวดหรือว่าในช่วงที่เราประกวดอยู่

เป็นคนชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เดิมอยู่แล้ว
แล้วสมัยก่อนเราไม่มีเน็ตไม่มีอะไรอย่างนี้
ร้องเพลงได้แต่ละเพลงจะต้องใช้เวลานานมาก

มันก็เลยจะอยู่ในใจเราตลอด
พอเรากลับมาฟังมันก็จะฟังเยอะ
เราต้องฟังใช่ค่ะฟังทุกเพลงฟังเยอะ
ฟังเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตของคนต่างจังหวัดอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่อยู่ในสายเลือดอยู่แล้วชอบอยู่แล้วผูกพันอยู่แล้ว
แล้วรู้สึกว่าตอนที่ผ่านไปครึ่งทางเนี่ยห้าแสน
ตื่นเต้นจนจะเป็นลมใช่ไหมคะ

แบบมันตีขึ้นมามันจะพุ่งอะ
แบบแบบพูดไม่ได้ต้องแบบใช้ใช้ภาษามือบอกมัน

แต่ว่าระหว่างที่เบรกเราก็ยังบันทึกภาพไปเรื่อย
อยๆนะคะ คือแบบว่าทางเราก็มีหน่วยแพทย์ แล้วก็ช่วยคอยดูแลอยู่แล้ว ใช่ ค่ะ ดูแลมากดีมากเลย วิ่ง วิ่งวุ่นกันหมดทั้งทั้งที่เออ
เราเป็นคนแค่เนาะผู้เข้าแข่งขันเล็กๆคนนึงแต่ แบบ support เหมือนเหมือนเหมือนวิ่งกรูมากันหมดเลย
แลอย่างดีเลยแล้วสุดท้ายวินาทีที่เราได้ยินป๋าหนุ่มประกาศว่าเราร้องได้อะได้รับหนึ่งล้านบาทอะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง?

มีชีวิตใหม่แล้วอะ ที่ทางไทยรัฐให้มาด้วยอะ ต้องขอบคุณนะขอบคุณอย่างมาก ๆ เลยถ้าไม่ ค่ะ เออ
เหมือนได้ชีวิตใหม่ เหมือนเกิดใหม่เหรอ ได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาจริงๆต้องขอบคุณขอบคุณ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองและรายการร้องได้ให้ล้านพร้อมทีมงานทุกๆคนนะที่นี่ด้วยนะคะดูแลดีมากเลยค่ะ
มาก ๆ เลยนะคะ พี่เป๊กกี้คะสุดท้ายแล้วขอให้เชิญชวนหน่อยละกัน คุณผู้ชมค่ะที่อยากจะได้เงินล้านนะคะ อย่างคุณแม่พัชรีไปนิดนึงค่ะ ตื่นเต้น
คุณคะคุณที่มีหัวใจเป็นนักสู้และต้องการเงินไปสู้ชีวิตนะคะมาที่รายการของเราค่ะสมัครมาค่ะยินดีมาก
ยิ่งคนไหนเดือดร้อนมากเราจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แตกไปสองร้านแล้วถามว่า เอ๊ะหมดหรือยังนะคะ ไทยรัฐยังมีเงินอีกเยอะมากนะคะ ค่ะ ค่ะ
พร้อม จะแจกคนที่เดือดร้อนจริงๆ คนที่มีความสามารถจริงๆเดือดร้อนและพร้อมจะสู้ เอาความสามารถมาแลกค่ะร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาทนะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะทางไทยรัฐทีวีเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ อืมอืม ค่ะ
และสำหรับเย็นนี้ห้ามพลาดเลยคุณผู้ชม สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่พัชรีอีกครั้งในการคว้าเงินล้านนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแม่กับพี่เป๊กกี้ มากๆค่ะ ขอบคุณ ค่ะ

รายการร้องได้ให้ล้านทางช่องไทยรัฐทีวีของเรา